เมาส์มอยกับดาราจิตอาสาคนนี้ค่ะพี่ตายสายทานค่ะ
ปกติเราก็จะเห็นพี่ตายชุดแบบว่าช่วยกู้พงกู้ภัยชุดหมี
เนี่ยค่ะล่าสุดดิฉันไปเจอตะลึงเลยค่ะ

ปิ๊งปังโอ้พี่ตายเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐพร้อม
ขที่ติดหน้าอกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด เดี๋ยวนะ

บอกว่าตอนนี้ยังรับงานแสดงปกตินะแจ๊ค

พี่ยังเพิ่งไปถ่ายนี่มาเลยปามิตา

ไม่ทิ้งแน่นอนเพราะทำมากว่า สามสิบ ปี

ให้กับสังคมไปเลยค่ะพร้อมชี้แจงด้วยนะคะว่า

จะไปช่วยเหลือใครไม่มีการที่เปิดรับบริจาค
แน่นอนจ้ะฟังเสียงพี่ต่ายสุดซวยนะคะ ต้องใช้คำว่ามันอยู่ในสายเลือดไปแล้ว ครึ่งหนึ่งของชีวิตอุทิศให้กับสังคมไปแล้วพี่ต่ายจะมีเพจใช่ไหมคะกลุ่มจิตอาสาต่ายสายทานเราก็จะเป็นสะพาน ค่ะ
ร่วมกระตันยูเนี่ยก็จะไม่มีการเรียรายเงิน

นอกจากแบบว่าไปป้นเอาเพื่อนข้าง
เห็นไหมคะ นอกจากจะแบบไปปล้นเพื่อน

นะคะใครมีก็ไปช่วยแกได้แล้วแกก็ไปช่วย

พี่ตายมาในลุคสวยหวานก็เลยถามว่า
พี่ต่ายคะมีแฟนหรือยังจ๊ะ เออ เอ อ

จากก่อนหน้านี้เขามีข่าวลือบอกว่าพี่ตายเนี่ย
ปิ๊งปังหนุ่มรุ่นน้องเป็นนักร้องด้วยนะ

ที่ลืมมาโมแมนเรื่องจริงด้วยจ้า

พี่ตายบอกว่าไม่จริงนะคะว่าตอนนี้ยังใช้
สเตตัสสดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ
หันกลับมาดูแลตัวเองให้มันสวยสดใส

คนรู้ใจไม่มีค่ะมีแต่คนรู้ดีเต็มไปหมด ชอบคำนี้จัง
ไม่เหงาพี่เคยบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะแจ๊กกะรีนเนี่ยเปิดตัวมีแฟนเมื่อไหร่สายทานก็จะมีเมื่อนั้น ว่าติดเลขนี่คือให้ให้เลขลอตเตอรี่
เหรอคะหรือว่าไง ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะงวดหน้านะ

นี่ช่องนี้ชอบเล่น ช่องนี้เขา
เห็นไหมคะ ใช่ ใช่ค่ะช่องนี้ชอบเลขค่ะ
หรือว่างวดน่าจะหนึ่งเจ็ดนะเรือนขวัญ จดเอาไว้จดเอาไว้นะคะ
แล้วไหนพี่ตายก็มาอวยดาราสาวแจ๊กรีน

ก็เป็นนักแสดงสาวนี่ฉันเป็นดาราสาว
ว่าไปนะคุณผู้ชมนี่คว้ารางวัล
พระพิคเนตนะคะสาขาผู้สื่อข่าวบันเทิงดีเด่น
จากรายการบันเทิงไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะคะ

แบบนี้ก็จะใช่แจ๊กกะรีนตัวจริงยินดีด้วย
ก็เพิ่งรู้ว่าการเป็นดาราสาวต้องเอียงคอแบบ เอียงคอรับรางวัล สัญญา

ไม่ใช่แน่นอนนะคะติดตามบันเทิงไทยรัฐค่ะมีครบรถนะคะ

ทั้งเรื่องงานบุญเรื่องตัวเลขเรื่องข่าวตลกเรื่องร้องเพลง

แล้วเร็วนี้เราก็จะมีละครด้วยนะคะไทยรัฐทีวี
เชอรี่ที่ไม่อยู่ไม่ใช่อะไรนะไปทำสกรูปกับไปถ่ายละคร
ใช่แล้ว พูดถึง เป็นดาราสาวแล้ว